คนเดินถนนเองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกัน
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงบ้างบนท้องถนนนะคะ
อย่างเหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการผู้ชายคนนี้ต้องบอกว่าเคราะห์ร้ายค่ะ
เขาเดินอยู่ริมถนนดีดีรถกระบะส่งของพุ่งชนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ใครจะรู้ใครจะนึกว่ารถมันจะเบี่ยงมา มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ตุ้ม ไม่ได้เหยียบหัวแล้วเนี่ยมันเฉียวเฉียวฝั่งนี้มันเฉียว อันนี้อันนี้ปิดตาเลยว้าย อ่าเนี่ย
คุณผู้ชมเห็นคลิปแล้ว มีความคิด เห็นยังไงบ้างคะใครจะ ใครจะนึกว่าเราเป็นกะเหรี่ยง เนี่ย
เราจะต้องทำยังไงจะต้องหลบยังไง
มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้บนท้องถนน
เพราะฉะนั้นวันนี้เอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์ค่ะ

คนเจ็บก็ยังงงมาชนได้ยังไง
แต่ว่าที่แน่คืออาการสาหัสนะคะ
หลานของคนเจ็บเล่าให้ฟังว่านี่คือเหตุการณ์เมื่อวานนี้ประมาณเก้าโมงเช้าแถว
แถวเคหะแห่งหนึ่งย่านบางพลีนะคะ
เขาเพิ่งจะขับรถบัตรไปส่งพนักงานเสร็จ
ก็จอดรถไว้จะเดินไปซื้อข้าวกิน
ก็เดินริมถนนค่ะจู่กระบะคันนี้ก็พุ่งมาชน
แล้วถ้าเราดูดีชนแล้ว
พอล้มก็ถูกรถทับซ้ำด้วยนะคะ
ทราบสาเหตุแล้วค่ะก็คือคนขับรถคันนี้เนี่ยหลับใน
ก็เลยไม่เห็นคนที่เดินถนนทั้งที่เขาเดินสวนกันไปแบบนี้
แต่คนเจ็บเนี่ยค่ะกระดูกหลังหักนะคะ
กระดูกขาแตกเลือดข้างในสมองไขสันหลังด้วยนะคะ
นี่คืออาการหลังจากที่เจออุบัติเหตุครั้งนี้ก็อีกยาวเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ